ดูเรื่องนี้คุณผู้ชมคะแปลก

แต่หนีออกจากโรงพยาบาลในสภาพที่
มีไอ้ตัวสายที่เหมือนเป็นการต่อสายยางพอกไตเอาไว้

เจ้าตัวหนีออกมาปรากฏเลือดไหลนองเลยค่ะ
กลับมาที่บ้านเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการเขารับแจ้งแหละ
มีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนึงค่ะ
อยู่ในตำบลท้ายบ้านใหม่นะคะที่สมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบไปพร้อมหน่วยกู้ภัยแล้วค่ะ
บ้านหลังนี้มีลักษณะเป็นบ้านสองชั้น
ตรงประตูทางเข้าห้องน้ำชั้นล่าง
เจอกับร่างของนายเฉลิมแสงสิริอายุห้าสิบห้าปี
เฉลิมเนี่ยนอนหงายจมกองเลือดนะคะ
ขวางประตูทางเข้าห้องน้ำอยู่แบบนั้น
แล้วสังเกตเห็นเขามีสายยางสีขาวเนี่ย
ที่เอาไว้ต่อสายยางฟอกไตติดคาอยู่

ข้างซอกคอด้านหน้าข้างขวามีเลือดออกมาเพียบเลย
และในห้องน้ำความที่เลือดมันออกใช่ไหมค่ะ
เลือดเนี่ยมันก็สาดกระจายอยู่เต็มพื้นเลยค่ะ
แต่ตามร่างกายเนี่ยไม่พบบาดแผลอื่นหรือร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ก็คาดว่าก่อนที่จะได้รับแจ้งเหตุ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วกว่าหนึ่งชั่วโมง
ทีนี้น้องเขยน้องเขยของคนตายเนี่ย
นายกาวาวสอนทาอายุสี่สิบเก้าปีเล่าแบบนี้บอกว่า
ตัวพี่เขยผู้ตายมีโรคประจำตัวรุมร้าว
มีความดันด้วยมีเบาหวานด้วย
ตอนเช้าเนี่ยเห็นพี่เขยบอกว่าจะไปโรงพยาบาล
สมุทรปราการนี่แหละก็ไปตามหมอนัด

ยังไม่เห็นพี่เขยก็คือมีสายอะไรใดที่มาเจาะเอาไว้
แต่พอกลับมาบ้านตอนบ่ายมีสายยางโผล่ออกมาจากเส้นเลือด
แล้วมีเส้นได้ที่หมอเย็บติดปากแผลคาอยู่ด้วย
แล้วผู้ตายบอกว่าอันนี้มันเป็นสายยางที่หมอเอาไว้ต่อสายฟอกไต
จนตอนเย็นเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลเขาโทรศัพท์มาสอบถาม
ถามหาพี่เขยเฮ้ยทำไมถึงหายไปออกจากโรงพยาบาลไป
เจ้าตัวเลยตัดสินใจโทรบอกหลานชาย
นี่นี่เข้าไปดูหน่อยซิไปดูในห้องหน่อยว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้น
และจะไปถามว่าหนีออกจากโรงพยาบาลทำไม
สรุปพอหลานเข้าไปดูนอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้นค่ะ
แล้วเมื่อเช้าก็ไปโรงพยาบาลนะครับ
อ๋อหมอ ไปโรงพยาบาลแล้วเขาก็กลับมาเขา เขาก็กลับมาตอนเย็นไงผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าต้อง
หกโมงกว่าที่โทรคุยเขาเลยเขาบอกว่ากลับบ้านทำไม

ต่อเบอร์ไม่ได้ อ่าแล้วผมก็อยู่บ้านรปสัก เนี่ยเขาก็ไอ้หลานมันก็กลับมาจากตลาดแล้วก็โทรไปบอกเป็น
ผมก็รีบขับรถมานี่แหละพอถึงก็ไม่ทันแล้วหมดลมหายใจแล้ว
หมอให้อยู่โรงพยาบาลแกกลับมาเออแกกลับมา
หมอให้อยู่โรงพยาบาล แล้วเขากลับมาทำไม ไม่รู้ นะคะ ค่ะ นั่น น่ะสิ
เจ้าหน้าที่คาดว่าแบบนี้ผู้ตายหนีออกจากโรงพยาบาล
หลังจากที่คือหมอมีการเสียบสายฟอกไตเข้าไปในเส้นเลือด
แล้วกลับมาที่บ้านเนี่ยแล้วเลือดมันไหลออกมาจากสายยาง
แล้วเหมือนผู้ตายน่าจะพยายามเอาผ้าพันแผลออกมาซับเลือด
แล้วใช้แอลกอฮอลล้างด้วยแต่คงเสียเลือดมากอะค่ะ
สุดท้ายหมดสติแล้วล้มลงเสียชีวิตอยู่แบบนั้นนะคะ
ไม่น่าเลย อืมนะคะ